เรามาต่อกันด้วยเรื่องของคดีความคืบหน้าของน้องชมพู่กันต่อ
คดีนี้มีพระสงฆ์รูปหนึ่งเดินทางมาจากจังหวัดมุกดาหาร
มาบอกว่านิมิตค่ะนิมิตไปว่าฝันว่าคนร้ายเนี่ย
ที่ร่วมกันฆ่าน้องชมพู่เนี่ยเป็นคนในครอบครัว โอ้โ
โอ้โหมาบอกถึงนิมิตแบบนี้เล่นเอาแม่ของน้องชมพู่
โมโหเลยนะคะ โมโหเลยค่ะที่มาบอกแบบนี้นะคะ ขึ้นเลยนะ
ถึงกับพระรูปนี้ต้องมาขอโทษขอโพยกันเลยทีเดียวนะคะ
นั่นก็คือพระดาวฟ้านั่นเองค่ะ พระดาวฟ้าเนี่ยนะคะ
พระสงฆ์ที่เดินทางไปบ้านของน้องชมพู่
ไปบอกว่านิมิตเห็นน้องร้องไห้อยากใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียน
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะก็ไปถึงที่บ้านของน้องชมพู่
ก็มีพ่อแม่ณแตณตายณเสริมนางสมควร
ซึ่งเป็นยายของน้องชมพู่เนี่ยอยู่กันพร้อมหน้าเลยค่ะ
พระดาวฟ้าเนี่ยบอกว่า ท่านก็นิมิตอีกนะ
ว่าเห็นดวงวิญญาณของน้องชมพู่แล้วก็วิญญาณของแม่น้องชมพู่ในอดีตชาติ
มาบอกคนร้ายมาบอกว่าคนร้ายที่ร่วมกันฆ่าน้องเนี่ยมีห้าคน
ผู้ชายในสี่คนผู้หญิงอีกหนึ่งคนและในจำนวนนี้ สองถึงสาม คน
ก็เป็นคนในครอบครัวเป็นคนในสายเลือด ส่วนที่เหลือเป็นเครือญาติ
แล้วก็มียายในหมู่บ้านถูกใครบางคนเขียนจดหมายขู่ว่า
อย่ารู้มากอย่าพูดมาก ซึ่งตัวเองเห็นจากนิมิตว่า
คนที่เขียนขู่นั้นน่ะเป็นหนึ่งในคนร้ายนั่นแหละโอ้โห
หลังจากญาติญาติค่ะ ได้ยินคำนี้เนี่ยบรรยากาศอึมครึมเลยนะคะ
โดยเฉพาะยายแล้วก็แม่ของน้องชมพู่ที่บอกว่าพระเนี่ย
พูดได้โดยไม่มีหลักฐานแล้วก็ใส่ร้ายคนในครอบครัวค่ะ
นู่นน่ะบอกอยู่ๆที่หลวงตาเห็นคือพวกเฮาสี่คนขาแม่นบ่ค่ะ สี่คนนี่เป็นผู้ขา

ยายเป็นสี่เลยแม่นบ่จ้ะ มันก็บ่แม่นบ่แม่น

ส่งลูกย้ายทันทีนะเครือญาติ
เครือญาติ เครือญาติมันหลายคน หลวงตาบอกดีๆนะคะ อยู่ๆสิมาหาว่าญาติแม่ชมพู่ค่ะนี่มันบ่ถูกค่ะ บ่ ด้วยด้วยความที่พระอาจารย์นั่งสมาธิซื่อ
บ่ได้หลักฐานนะคะเพราะว่าคู่มือนี่นะ แม้แต่ว่าแค่พยานก็ยังใส่บ่ได้ โอ้ ว้าว เอาดีกลายเป็นพิษตัวนี้เนาะบัดนี้ แม่นค่ะคนเฮาเว้าอีหยังต้องคิดก่อน
เอาจริงครอบครัวของ น้องเองก็ บอบช้ำมา เยอะ นะคะตามคลิป ต่อไปว่าแสดงแล้วค่ะ อืม
เวลาก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้วมาได้ยินแบบนี้อีกก็ไม่ผิดที่จะโมโหนะคะ
แม่น้องชมพู่เนี่ยบอกด้วยว่าไม่เชื่อว่าคนในครอบครัวจะเป็นคนทำ
เพราะทุกคนมีไทม์ไลน์เวลาของตัวเอง
ตอนนี้ผ่านไปห้าสิบสามวันแล้วนะคะตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้
ทำให้ชาวบ้านหลายคนในหมู่บ้านตึงเครียด
เธอก็เข้าใจสถานการณ์ดีเห็นใจชาวบ้านทุกคน
ก็เช่นเดียวกับตาของน้องชมพู่ค่ะก็บอกว่ารับไม่ได้เหมือนกัน
เหมือนมีคนมาเหยียบหัวใจคนในครอบครัวถึงขั้นอยากไปแจ้งความจับพระรูปนี้
บอกว่าจะมาแผ่เมตตา จะมาแผ่เมตตาพรุ่งนี้ค่อยกลับ จะมาแผ่เมตตา
งั้นก็น้าเสือก็ไปแจ้งไปไปบอกพระอาจารย์บุญมาว่าจะมีพระมานอนที่วัดเรา
ใช่ แต่พอมาตอนเช้าได้ยินเรายายเล่าให้ฟัง
ว่าคนในครอบครัวทำโกรธไม่พอใจกับพระองค์นั้นเลย
มาว่าเราเราจะรักหลานจะตายพ่อแม่เขารักลูกจะตาย
แล้วทำไมหาว่า เป้พ่อญาติพี่น้องฆ่าหลาน
พระองค์นี้น่าแจ้งตำรวจจับเลย ถ้ามาพูดอย่างนี้นะไม่มาดีกว่า
ไม่ต้องมาดีกว่า เพราะเสียกำลังใจหมด
ค่ะคุณตาบอกเสียกำลังใจนะได้ยินแบบนี้นะคะ
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับ